ทุกผู้ชมครับดูมิตรภาพที่เกิดขึ้นในห้องน้ำของ
ร้านเหล้าแห่งหนึ่งมีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะฮะไปดูนะว่าตอนที่เขาไปปฏิบัติภารกิจอยู่ในห้องน้ำเนี่ย
เขาไปเจออะไรฮะ หาใคร แบบนี้ไม่
นะ กลัว เรานั่งชิวอะ เออ โอ้ยเธอ ยังดีอยู่ใช่ไหม ยังไหวอยู่ใช่ไหม
เป็นห้องน้ำผู้หญิงนะ แต่ไม่แน่ใจว่าคนถ่ายคลิปที่นั่งกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ ค่ะ
เสียงเหมือนสาวสองหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะเป็นสตรีข้ามเพศหรือเปล่า
ไม่แน่ใจด้วยเสียงนะคะ นี่แต่ว่านี่ฮะฝั่งนู้นน่ะ ถ้าขามันยื่นมาขนาดนี้นี่
แสดงว่าต้องนอนหรือว่าอิงอยู่กับผนังของห้องน้ำ
คือเหมือนเริ่มต้นด้วยความตกใจกลัวว่าอยู่ดีทำไมเท้าโผล่ออกมาแบบนี้
แต่มันจบด้วยมิตรภาพค่ะ ใช่ฮะ
เป็นห่วงเป็นใยว่าเธอไหวไหมเนี่ย
กลัวเขาจะตายอะสิจะว่าตายหรือเปล่ายังอยู่หรือ
นี่สุดท้ายเหมือนกับเขารู้ตัวเขาเลยหดขาไว้นะ

ไม่รู้ คือทางเจ้าของคลิปเองเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับ
บอกคือหลายคนเข้าไปคอมเมนต์กันบางคนก็ถามเออเจ้าของขาเขายังอยู่ดีใช่ไหม

ซึ่งทางเจ้าของคลิปก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าตอนนี้ก็ยังหาเจ้าของขาไม่เจอเหมือนกัน
ตอนนั้นเขาก็ปฏิบัติภารกิจส่วนตัวอยู่ในห้องน้ำ
คงจะตกใจเห็นขายื่นเข้ามา
บางคนก็บอกอุ้ยนี่เคยเข้าห้องน้ำที่เขาตอบโต้กันนะ

บอกเจอหัวโผล่มานอนนอนขนาดนั้นเลยเหรอหัวโผล่ไปอีกช่องนึงเลยเหรอ
โอ้โหน่าเป็นห่วงนะคะฝากเพื่อนดูแลหน่อยนะคะ